ช่วงนี้มาดูเหตุการณ์น้ำท่วมทางภาคเหนือนะครับ
ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้หลายพื้นที่มีน้ำท่วมขัง
แล้วก็ไหลเข้าไปท่วมบ้านบริเวณของประชาชนด้วยครับ
ค่ะเช่นที่จังหวัดน่านนะคะตอนนี้สถานการณ์น้ำนะคะ
ทำให้ต้องปิดการจราจรของถนนบางส่วนแล้ว
นะคะเพราะว่าระดับน้ำนั้นสูงเกือบ ห้าสิบ เซนติเมตร และถือว่าเป็นน้ำท่วมที่รุนแรงที่สุดในรอบ สิบ
น้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมเขตเทศบาลเมืองน่านนะคะ โดยเฉพาะถนนสายอนันตวรฤทธิเดชระดับน้ำสูง สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ
ขณะนี้นายสุรพลเทียนสูตรนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองน่าน
สั่งปิดการจราจรบางช่วงบนถนนสายดังกล่าวแล้ว
และได้แจ้งเตือนชาวบ้านที่อาศัยใกล้ริมแม่น้ำ
เก็บของมีค่าขึ้นที่สูง
เนื่องจากแม่น้ำทุกสายมีระดับเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง

เช่นเดียวกับที่อำเภอพร้าวขออภัยนะครับ
บ้านพร้าวตำบลยมอำเภอวังท่าวังผา
น้ำป่าได้ไหลเข้าบ้านเรือนประชาชนกลางดึกที่ผ่านมา
จนสะพานเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้าน
มีระดับน้ำสูงเกือบมิดคอสะพานแล้วนะคะ
ส่วนพื้นที่การเกษตรบางส่วนได้รับความเสียหาย
น้ำท่วมครั้งนี้ถือว่าเป็นน้ำท่วมหนักที่สุดในรอบสิบปี
หลังเกิดวิกฤตน้ำหลากเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ
ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ส่งผลให้น้ำป่าจากพม่าไหลทะลักลงแม่น้ำเมย
ระดับน้ำสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
นายธนยศปานขาวนายอำเภอแม่สอดเตือนชาวบ้าน
สิ่งของมีค่าไว้บนที่สูงเพราะว่า

เนื่องจากอาจเกิดอันตรายจากกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวค่ะ
มีบ้านเรือนเสียหายกว่า สองร้อย หลังคาเรือน
ขณะนี้ได้ประสานขอความช่วยเหลือจากมณฑลทหารบกที่ สามสิบสี่ แล้วนะคะ
โดยสถานการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ถือว่าหนักที่สุดในรอบ เจ็ด ปีค่ะ